ในช่วงเวลานี้เนี่ย มันก็จะมีมุมหนึ่งที่มีคนเขาไปตั้งเพจตั้งกลุ่ม
ทางเฟซบุ๊กใช่ค่ะนะฮะชื่อย้ายประเทศกันเถอะอะไร
ประมาณแบบนี้ค่ะแต่จุดประสงค์ของคนที่ตั้งเนี่ยเขาบอกว่า
เขาไม่ได้ว่าจะมาแดกดันกระแทกแดกดันหรือว่าพิพักษ์วิจารณ์ทางการเมืองอะไร
แต่ต้องการแนะนำแล้วก็ให้ข้อมูลกันจริง

ถ้าคุณรู้สึกว่าจะเป็นเรื่องการบริหารจัดการอะไรต่างนานา

คุณอยากจะย้ายประเทศเนี่ยในแง่ของความจริงเนี่ยมันย้ายได้ไหม

ต้องเตรียมตัวต้องอะไรคือไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่ที่คุณอยากย้าย
ถ้าจะย้ายจริงคุณต้องรู้อะไรต้องทำอะไรบ้าง

หรือจะไปที่ไหนแบบไหนอะไรยังไงกันดี

ซึ่งตอนนี้เหมือนกับเขาก็เปลี่ยนชื่อเพจชื่อกลุ่มอะไรไปเรื่อย
คือจริงมันไม่ได้เป็นเพจเป็นกลุ่มเนาะเป็นกรุ๊ป

ก่อนหน้านี้เป็นกลุ่มสาธารณะชื่อย้ายประเทศกันเถ

แล้วก็เปลี่ยนเป็นกลุ่มแบบปิดนะคะ
ก็คือถ้าใครจะเข้ากลุ่มต้องขออนุญาตเขาก่อน

ตอนนี้สมาชิกอยู่ประมาณเก้าแสนสองหมื่นกว่าคนแล้วค่ะ
เอาเป็นว่ามันก็มีทั้งคนเห็นด้วยและไม่เห็นด้วย

โดยเฉพาะในมุมของอีกฝั่งหนึ่งที่เขาไม่เห็นด้วย
เขาก็มองว่าโอ้โหอะไรกันเนี่ยใช่ไหม

แต่จริงการย้ายประเทศมันก็มันก็เป็นสิทธิแล้วแต่แต่ละคนนะ
บางคนก็อาจจะเป็นแบบเอออยากไปอยู่ประเทศนั้นอยากไปอยู่ประเทศนี้อะไรอย่างนี้
คุณนิพิษอินทรสมบัติอดีตสสพักประชาธิปัตย์
ก็โพสต์เฟซบุ๊กแสดงความเห็นเกี่ยวกับกลุ่มนี้
ที่แสดงความเห็นเรื่องต้องการย้ายประเทศ
คุณนิพิษเนี่ยบอกประมาณว่าก็คงแค่พวกกลุ่มนึกสนุก
หรือว่าพูดไปแบบไม่รับผิดชอบอะไรมากกว่า
แต่ไม่เป็นไรถ้าอยากไปจริงเนี่ยถ้าใครจะไปเนี่ย
เดี๋ยวออกค่าตัวให้ ค่ะนะฮะประมาณแบบนี้นะครับ
วันนี้เราไปถามคุณนิพิษแล้วนะฮะเดี๋ยวท่านรอฟังคุณนิพิษนะครับ
แต่พอมันเกิดเรื่องนี้ขึ้นมาเนี่ยปรากฏว่ามีคนติดต่อไปที่เฟซบุ๊กของคุณนิพิษ
ขอค่าตัวเครื่องบิน เพราะ เขาย้ายไปจริงๆแล้ว อืม ค่ะ
อย่างเช่นผู้หญิงคนนึงนะครับเธอโพสต์เธอบอกว่า
รอเงินหกหมื่นแปดพันห้าสิบสองบาทโอนเข้าบัญชีธนาคารนะคะท่าน
หลังจากเธอและครอบครัวเดินทางไปอยู่ที่
กรุงปารีสของฝรั่งเศส พร้อมกับข้อความแล้วก็หลักฐานตั๋วเครื่องบิน ค่ะ
ที่ส่งไปให้คุณนิพิษได้ดูทางแมสเซจเฟซบุ๊ก
แต่เธอบอกว่าเหมือนกับคุณนิพิษไม่ได้อ่านข้อความของเธอ

นี่นะฮะเราก็วีดีโอคอลไปถามผู้หญิงคนนี้นะครับ

เธอบอกว่าเธอย้ายไปทำงานกับบริษัทชิ้นส่วนรถยนต์

ก็วางแพลนกันนะแล้วก็ย้ายไป
ทีนี้พอคุณนิพิษเขาโพสต์ลักษณะแบบนี้เนี่ย

คือก็ไม่ได้ว่าคาดหวังว่าจะต้องได้อะไรอย่างนั้นหรอกแต่ก็บอก
ไว้ก็เลยเอาลองส่งดูคุณนิพิษเขาโพสต์ไว้เนี่ย ก็เลยลองส่งไปให้ดู

ความก้าวหน้าในชีวิตให้ตัวเองเนาะก็ไม่ไม่ผิดหรอกแล้วก็คิดว่าเป็นไม่เกี่ยวกับการเมืองแต่ว่า

เพื่อนๆหลาย ๆ คนที่มีโอกาสย้ายถิ่นฐานมา ต้องติดต่อท่านไปแน่นอนค่ะ
ดังนั้นเนี่ยมันเป็นการพูดมันการพิสูจน์แหละค่ะว่าสิ่งที่คุณพูดมามันทำได้ไหม
ในใจคิดว่าคงคงไม่ได้หรอกคือไม่ได้คาดหวังแต่ว่าถ้าเราไม่ขอ
เราก็ไม่ได้ แต่ก็ไม่ใช่แค่หญิงสาวคนนี้นะฮะ มีคนอีกเยอะแยะเลย ค่ะ
ที่แบบส่งข้อความไปที่คุณนิพิษ บอกย้ายนะเนี่ย ขอทวงค่าตัว ขอเงิน
ที่คุณนิพิษถูกส่งคำถามไปคุณนิพิษก็ตอบ

ที่เธอเธอยังโพสต์เพิ่มเติมนะครับ
ล่าสุดวันนี้เธอบอกว่าทำไมยังไม่มีข้อความเงินเข้าเด้งมานะ
โรมมิ่งนะโทรศัพท์อะไรประมาณอย่างนี้
ยังมีหลายคนนะฮะที่แสดงความเห็นไปยังคุณนิพิษนะครับ

บางคนบอกโอ้โหเนี่ยทั้งครอบครัวย้ายไปแล้วนะห้าแสนกว่าบาทอะไรอย่างนี้

เอาเป็นว่าเราถามคุณนิพิษเลยก็แล้วกัน
คุณนิพิษยืนยันว่าพร้อมจะจ่ายค่าตั๋วเดินทางไปต่างประเทศ
ย้ายประเทศให้จริงตามที่โพสต์นะครับ

แต่ที่ยังไม่ได้ให้ใครเนี่ย
เพราะจากข้อมูลต่างที่ส่งเข้ามาให้เพื่อขอค่าตัวเครื่องบิน

ค่ะอ๋อไม่มันมีเงื่อนไขอยู่
จะจ่ายให้เฉพาะขาไปสำหรับคนที่ย้ายประเทศ
ไปแบบถาวรไปจริง
หรือไม่ก็แบบลักษณะเป็นผู้ลีภัยไป
ที่ฉันสงสัยเหมือนกันนะเป็นผู้ลี้ภัยในที่นี้คือลี้ภัยยังไงอะ
ก็อาจจะทำลงทำเรื่องว่าอยู่ประเทศนี้ไทยไม่ได้
แล้วต้องขอลีภัยไปอยู่ประเทศอื่นแบบไหนอะไรยังไง

หรือว่าคุณทำเรื่องแบบไม่ลักษณะนี้ภาย
แต่แบบขอโอนไปอยู่ประเทศอื่นเขาอย่างแบบถาวรอะไรประมาณอย่างนี้
ถ้าจะขอวีซ่าย้ายประเทศหรือทำเอกสารขอลีภัย
คุณนิพิษบอกอย่างน้อยมันต้องใช้เวลาอีกสามสิบวัน
จะขอค่าตัวเครื่องบินมาขอเบิกค่าตัวเครื่องบิน

ถูกทักมาก่อกวนหาว่าผมเนี่ยพูดโกหกหลอกลวงไม่รักษาคำพูดคุณนิพิษเลยฝากถามถึงกลุ่มคนที่อยากย้ายประเทศว่า
เกิดเป็นคนไทยอยู่ประเทศไทยมันไม่ดีตรงไหน
ชีวิตอาหารการกินเวลาอยู่ประเทศไทยไม่ดีอย่างไรทำไมถึงอยากจะย้ายประเทศไปอยู่ต่างแดน
คุณเข้าใจตัวแดงไหมผมเลยในโพสต์ผมเนี่ย
สองเงื่อนไขนี้มันชัดอยู่แล้วครับ ผมเพิ่งทิ้งโพสต์นี้ไปสองวันตีว่าสี่สิบแปดชั่วโมง

กระทั่งคุณขอวีซ่านี่คุณวีซ่าไป

ไปทำงานเนี่ยคุณต้องไปกับบริษัทจัดหางาน
ประเทศไทยนี่ปีหนึ่งมันตั้งกี่แสนคนล่ะที่ไปหางาน

อย่างนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ย้ายประเทศถูกไหมครับ ครับ
เพราะถ้าคุณไปทำงานห้าเดือนหกเดือนแล้ววีซ่าคุณครบเนี่ย

คนไปเที่ยวไปกับทัวร์
คุณก็ไปได้อย่างนี้ก็สิบห้าวันยี่สิบวันคุณต้องกลับ

อย่างนี้ก็ไม่ใช่ ย้ายประเทศ
คุณจะขอค่าเครื่องบินผมได้ไงอะ
ถ้าฟังจากคุณนิพิษก็คือต้องย้ายจริง

ย้ายแบบถาวรคุณจะย้ายด้วยวิธีไหนก็แล้ว

ไปเที่ยวไปทำงานแบบนั้น อะไรอย่างนี้
แต่จริงดิฉันว่าคำถามคุณนิพิษน่าสนใจนะที่ถามบอกว่าครับ
เพราะอะไรทำไมถึงย้ายอยากย้ายประเทศจากประเทศไทย

คำถามอันนี้น่าสนใจและน่าหาคำตอบเหมือนกันนะคะ ครับ